เอาล่ะมากันที่อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะ
คู่นี้เนี่ยเป็นคู่จิ้นที่ฮอตที่สุดแห่งยุค
สำหรับคู่จิ้น เอ็น วาย ณเดชน์ยายานั่นเองนะคะ ค่ะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็มาร่วมงานพร้อมกันอีกแล้ว
มาร่วมรับรางวัลในฐานะขวัญใจประชาชน
ก็เลยถือโอกาสเคลียร์ประเด็นเมาส์คู่จิ้นแตกคอเหตุฝ่ายชายซุกกิ๊กค่ะ
โดยหนุ่มณเดชน์ก็ตอบแบบขำว่าไม่ใช่คู่ของตัวเองอย่างแน่นอน
น่าจะเป็นการคาดเดาของแต่ละคนไปเองมากกว่า
ส่วนเรื่องสถานะที่ถูกจับตามองมากขึ้นนะคะ

ยังคงยืนยันตามเดิมเหมือนที่เคยตอบผ่านสื่อมาทุกๆครั้ง

เพราะว่าไม่ค่อยจะเปิดปากพูดเรื่องสถานะกับสาวยายาสักเท่าไหร่จ้า
ผมไม่ได้อะไรมากนะครับกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์สักเท่าไหร่
เอาจริงแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไร

เราก็ยังคงเข้าใจกันเหมือนเดิมใช่ไหม

แหม เขาก็มีตัวจริงแล้ว นั่นไง ไม่ไม่ไม่อึดอัดหรอกครับผม
ผมว่าถ้าคนที่เข้าใจเราเขาก็เข้าใจแหละครับ

เป็นคำถามที่ตอบกันมาแบบหลายปีมาก

แค่โดนกดดันมากขึ้นแค่นั้นเอง
เหมือนที่น้องบอกว่าตอบมา สี่ห้า ปีแล้วนะฮะ

ส่วนประเด็นที่บอกว่าพักหลังไม่เห็นสาวยายา

เป็นเพราะว่าเวลาไม่ตรงกันเท่านั้นเองจ้า
ชัดแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยนะคะคุณผู้ชม